คุณผู้ชมคะไปดูคอนเสิร์ตกันต่อดีไหมคะ
เมื่อคืนนี้ที่นครพนมค่ะ
มีคอนเสิร์ตนักร้องชื่อดังขวัญใจวัยรุ่นมาเล่น

เออในงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟประจำปี สองพันหกร้อย เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
เต้นกันอยู่ดีตีกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
มีคอนเสิร์ตที่ไหนทำไมต้องตีกันไม่เข้าใจจริงนะคะ

คนอื่นเขาอุตส่าห์จะมาสนุกกันกับครูเต้ยอภิวัฒน์

ของผลงานเพลงถ้าอ้ายหน้าใหม่และอีนางเอ๋ย

ส่าห์จะมา โชว์สเต็ปกันซะหน่อยในงานคอนเสิร์ตนะครับ
ปรากฏว่าตีกันรึ่มเลยค่ะ
เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องมาควบคุมสถานการณ์อีก

ดีไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครล้มตายนะคะ
คือในงานเนี่ยก็แน่นอนแหละมีกลุ่มวัยรุ่น
มีแฟนคลับเดินทางมาชมคอนเสิร์ตมากกว่า สองพัน คน
เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานก็มาช่วยกันรักษาความปลอดภัย
แล้วก็คัดกรองเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วย
เต้ยเพิ่งเล่นไปได้แค่สามเพลงเท่านั้นเองค่ะ

จังหวะมันดีอะค่ะเพลงมันสนุกไง

ชุลมุนทันทีเลยค่ะกลุ่มวัยรุ่นที่มาชมคอนเสิร์ตนะคะ
ดูครูเต้ยอยู่ดีตีกันเฉยเลย
รุมโอ้โหชกต่อยกันบางคนวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่นี่ก็มีตั้งแต่ตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
ก็กรวนเข้ามาระงับสถานการณ์นะคะ
ชั่วโมงผ่านไปถึงจะสงบเงียบเรียบร้อยได้

แล้วก็ทะเลาวิวาสได้ประมาณสักสิบรายนะคะ
ก็สอบสวนแล้วก็ปล่อยตัวไปเพราะว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าผู้ดูแลการจัดงานและผู้จัดคอนเสิร์ต
สั่งยกเลิกการแสดงทันทีเลย
ดูสิ เห็นไหมเขาได้ฟังเพลงครูเต้ย

โดยจังหวัดนครพนมเขาบอกว่าเขามีมาตรการคุมเข้ม
ในพื้นที่การจัดงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ
ความปลอดภัยการควบคุมโควิดสิบเก้า
ก็บอกให้ประชาชนใส่หน้ากากอนามัยมาด้วย
มีการค้นอาวุธป้องกันการลักลอบ

เดี๋ยวเกิดมียิงกันโป้งป้างแทงกันขึ้นมา

ก็ดีค่ะที่ครั้งนี้ไม่มีใครเจ็บหรือว่าตาย
แต่ว่ามันก็ต้องเลิกได้แล้วเนาะ
ไปงานรื่นเริง ให้ไปเที่ยวงานเนอะ